จับตาเตือนภัยสนับสนุนโดย
อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่

ในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ค่ำคืนนี้นั้นเรามาเจอกันในค่ำคืนของวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ
ซึ่งก็ตรงกับวันที่ห้ามิถุนายนของทุกปี
แน่นอนครับในค่ำคืนนี้ก็อยากที่จะให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
ตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อม

สภาพอากาศทั่วโลกนั้นมีการแปรปวน

และดูเหมือนว่าจะเลวร้ายขึ้นเรื่อยนะครับ

เพราะว่าอุณหภูมิทั่วโลกทั้งบนแผ่นดิน

สูงขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง องศาเซลเซียต

ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ร้อนที่สุดของเดือนเมษายน
เท่าที่มีการบันทึกมาเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ
นอกจากนี้เรื่องของสภาพอากาศที่มีความแปรปรวนทั่วโลก
ก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ฉับพลัน
อย่างเช่นเหตุการณ์น้ำท่วมที่ฝรั่งเศส
ก็ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำแซนในกรุงปารีส
สูงขึ้นเป็นประวัติการนะครับโดยสูงสุดในรอบ สามสิบ ปี
ทางด้านสำนักงานอุตุนิยมวิทยาก็พยากรนะครับ
ปีนี้ฝรั่งเศสก็จะมีปริมาณน้ำมากขึ้นสูงสุดในรอบหนึ่งร้อยปีด้วย
นี่คือเหตุการณ์ต่างนะครับที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ
ส่วนในเมืองไทยของเรานั้นสถานการณ์ฟ้าฝนยังคงไว้ใจไม่ได้
เพราะว่าตอนนี้เองมีปัจจัยหลายอย่างละทีเดียว
ยังคงส่งผลต่อลักษณะอากาศรวมไปถึงความแปรปวดลักษณะอากาศในเมืองไทยของเราครับ

ก็คือกระแสลมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนยังคงพัดปกกลุ่ม
บริเวณพื้นที่อันดามันภาคใต้รวมไปถึงอ่าวไทยอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองแล้วก็ต้องเฝ้าระวังในระยะนี้
ก็คือการก่อตัวของหย่อมฝนขนาดใหญ่หรือว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
ซึ่งก่อตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามรวมไปถึงในบริเวณอ่าวตังเกีย
แน่นอนครับการก่อตัวจุดนี้เองสามารถที่จะเหนียวนำ
ทำให้เกิดกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เกิดขึ้นได้
นั่นก็หมายความว่าพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากหย่อมฝนหย่อมนี้
ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ไทยรัฐทีวีตั้งแต่สองทุ่มคืนนี้ไปจนถึงสองทุ่มวันพรุ่งนี้

พื้นที่เหล่านี้คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนสะสมเยอะเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
โดยเฉพาะอีสานตอนบนรวมไปถึงในบริเวณอีสานตอนล่าง
แถวบริเวณจังหวัดบุรีลำศรีสะเกษรวมไปถึงจังหวัดอุบลราชธานี
และล่าสุดตอนนี้เองทางกรมอุตุนิยมวิทยามีการประกาศนะครับว่า
มีหลายพื้นที่เลยทีเดียวที่เสี่ยงที่จะต้องเจอกับน้ำท่วมฉับพลัน
รวมไปถึงดินโครนถล่มดังพื้นที่ที่ปรากฏในหน้าจอหน้าขณะนี้นะครับ
เชียงราย พยาว น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร ตาก เลย
นอกจากนี้ยังมีอุดรธานีหนองบัวลำพูหนองคายสกลนครชัยภูมินครราชสีมานะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
ดังนั้นพื้นที่เหล่านี้เองเป็นพื้นที่ที่ต้องเฝ้าติดตามเฝ้าสอดส่องสัญญาณที่ส่งมาจากธรรมชาตินะครับ
ไม่ว่าระดับน้ำห้วยที่เพิ่มสูงขึ้นเสียงที่ดังกึกกล้องมาจากกลางป่า
ไม่ว่าจะเป็นเสียงหินแตกรวมไปถึงเสียงกิ่งไม้ที่หักนะครับ
อกจากนี้เองสีของน้ำที่เริ่มขุ่นกลายเป็นสีส้ม
สัญญาณเหล่านี้นะครับเป็นสัญญาณที่บอกให้เรารู้ว่าในพื้นที่ดังกล่าวนั้น
เป็นพื้นที่เสี่ยงที่อาจจะเกิดเหตุการณ์ดินโครนถล่มเกิดขึ้นได้
ดังนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังอบพยพไปยังบริเวณที่ปลอดภัย
จากนี้ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วย
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่นำมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ